กันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือสุดแรง
ของคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จิ้น

สำหรับจุ๋ยวรัฐยาแล้วก็ดีเจพุทธพุทธิชัยนะคะ

ถุงยางแตกแล้วก็ท้องเมาส์แรงขนาดนี้
จุ๋ยวรัฐยาไม่รอช้ารีบควงคู่กับดีเจพุทธพุทธิชัย

หลังโดนสื่อออนไลน์สังกัดหนึ่งเขียนข่าวแรง
ว่าทั้งคู่นั้นเป็นคู่จิ้นถุงยางแตกพลาดท้อง
จนมีสื่อบางสำนักนำไปแชร์กันต่อ
ลงรูปประกอบข่าวกึ่งชัดกึ่งเบลอ
ที่ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นสาวจุ๋ย

ควงคู่เคลียร์ชัดว่าไม่ใช่เรื่องจริง
พร้อมกับฝากถึงจัญญบันในการทำงานของสื่อสำนักนั้นอีกด้วยค่ะ
ไม่ท้องค่ะไม่ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ครับ

ก็คิดอยู่แล้วว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ต้นตอเนี่ยมันอาจจะเป็นเพจเล็กบางอันที่ลงไป

ถ้าสมมุติว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือพี่มีลูก

แล้วคุณก็จะได้ค่าโฆษณาหรือคุณจะได้คนตามเยอะ

ถามว่าถ้าจุ๋ยฟ้องเนี่ย ตัวตัวคนที่เขียนเอง

เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้เขียนนี่

คนหนึ่งรู้สึกยังไงคนหนึ่งก็รู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างนี้